อีกหนึ่งคลิปค่ะเตือนใจผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่รถพ่วงขนปูนสามสิบสองตันเนี่ย
เกิดเสียหลักแหกโค้งตกเหวที่แม่เสรียงนะคะ
จะเป็นอย่างไรชมเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ
ทุกคนซีดปากกันทั่วหน้าทั้งสตูเลย

คือเซแล้วหงายทันทีนะคะ
คลิปนี้เป็นนาทีเกิดอุบัติเหตุ
รถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อขนปูนซีเมนต์น้ำหนัก สามสิบสอง ตัน

แต่ว่าเคราะหร้ายนะคะเกิดเสียหลักแหกโค้ง

บริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถนนหลวงสาย หนึ่งศูนย์แปด แม่สะเรียงเชียงใหม่
ตำบลแม่เหาะจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็โพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ค ชื่อคุณกนิกาเข็มเพชรค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยหน่วยกู้ชีพสิริน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ

พบว่ารถอยู่ในสภาพหงายท้องหัวรถดิ่งลงเหว
แล้วก็มีร่างของชายที่ชื่อว่านายสุภชัยถาวโรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ถูกอัดก๊อปปี้ติดคาซากบริเวณเบาะคนขับ
ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง กว่าจะช่วยกู้ร่างผู้ตายขึ้นมาจากเหวลึกได้
ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับน่าจะไม่ชำนาญเส้นทางนะคะ
เจ้าของคลิปยังบอกด้วยว่าเพิ่งได้รับคลิปนี้มาจากผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนะคะดูจากมุมกล้องแล้ว
ก็เลยนำมาแชร์ต่อเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ควรจะศึกษาเส้นทางแล้วก็มีสติทุกครั้งที่ขับรถด้วยนะคะ